กลับมาลุ้นกันต่อกับรายการกิโลทอ
ตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลยในการแข่งขันรอบที่สอง
และมาลุ้นดูโจทย์ปริศนาในตอนท้ายหลังแข่งตักเรียบร้อยแล้ว
โจทย์ปริศนานี้จะเป็นอะไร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

ในรอบนี้ตัวแปรสำคัญมีอยู่สองตัวครับ
ผมหนึ่งก็คือสิ่งของปริศนาที่ต้องตัก
แต่สุดท้ายแล้วตัวที่จะชี้ชะตากรรมของพวกคุณเนี่ยก็คือ

เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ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

อะไรอะ ทำยังไงอะ เข่งปลาทูเนี่ยนะ เออ นี่ไง เออ โอ้โห นี่

ประมาณสามเทปพี่หนูนั่งคิดอยู่ทั้งคืน
เลียเข่งปลาทู หุ่นดี เลียเข่งปลาทู หุ่น
แล้วคือยังไงเนี่ยเอามาเพื่อเป็นสิ่งของปริศนาหรือเปล่า?

พี่ภูมิ เอาละครับคุณผู้ชมครับผม
ในรอบนี้ของปริศนาของเราคือเข่งปลาทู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
เข่งปลาทูการตักเข่งปลาทูไม่ง่ายเลยนะจ๊ะจะบอกให้
เพราะว่าเป็นทรงกลมใหญ่ตักได้ทีละสองสามอันเท่านั้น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

ขึ้นแล้วครับเนี่ยส่วนสูงเท่ากันบวก